ผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยมีน้องน้องรอดอชั้นปีหนึ่ง
ไปฝึกรอดอไปเรียนรอดอถูกหามเข้าโรงพยาบาลสิบเจ็ดคน

นี่งงเลยเหมือนกันนะคะไม่เคยฝึกเลยไม่แน่ใจว่ามันฝึกหนักกันขนาดไหนอะ
คือมันก็ มันก็ฝึกหนักในระดับหนึ่งนั่นแหละใช่ไหมแต่มันก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหถึงขั้นไตวายอย่างเงี้ยไม่ใช่หรอก
นี่คือเด็กอายุเท่าไหร่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ

คือชั้นปีหนึ่งอะรอดอปีหนึ่งนะฮะสิบเจ็ดคนนะฮะชั้นปีหนึ่งนี่ก็มสี่

มีผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับ ชื่อซาลิมันมะยูโซะโพสต์เอาไว้นะครับ
บอกว่าเมื่อ สามสิบ พฤศจิกายนนะฮะที่โพสต์เอาไว้นะครับ
บอกว่าเรียนรอดอปีหนึ่งนราธิวาสฝึกจนเด็กเข้าโรงพยาบาลหลายคนคุ้มไหม
ตัวชี้วัดคุณไม่ผ่านนะแบบนี้สาเหตุเกิดขึ้นได้จากการขาดน้ำอย่างรุนแรง
มีภาวะกล้ามเนื้อสลายปัสสาวะสีน้ำตาลเข้มร้ายแรง
พี่เลี้ยงประจำโรงเรียนปิดสายรับโทรศัพท์
นี่เรียนรอดออันนี้มันฝึกหนักเกินไปแล้ว

คือเรียนรอดอก็ฝึกนั่นแหละนะแต่มันไม่ใช่ว่าหนักขนาดนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับจากการตรวจสอบนะครับพบว่านักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งนะครับ
ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลนราธิวาสรัชนครินทร์นะฮะ
สิบเจ็ด คนด้วยกัน ใน สิบเจ็ด คนมีภาวะหนักถึงขั้นภาวะไตวายเฉียบพลัน แปด คน
ต้องเข้ารับการฟอกไตนะฮะแพทย์ระบุสาเหตุของอาการป่วยก็คือ
เกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยถูกฝึกอย่างไม่มีความพร้อมแล้วสภาพอากาศที่ร้อน
รวมไปถึงการขาดน้ำ นั่นเท่ากับว่าร้อนมากแล้วคุณให้เขาฝึกจนแบบขาดน้ำเล อืม
ว่าไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้อะไรกันเลยสิคะ คือห้ามขนาดนั้นเลย
แบบเคี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอ คือขาดน้ำนี่อันตรายถึงชีวิตเลยนะ
หนึ่งในน้องนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีหนึ่งนะครับที่เนี่ยฮะเจอเหตุการณ์เข้าไปเนี่ย
เขาบอกอย่างนี้ฮะมีคุณแม่มาดูอาการด้วยนะครับ
นี่คุณแม่ก็อนุญาตให้คุยกับลูกชายเรียบร้อย
บอกว่าคือพอเข้ารับการฝึกเนี่ยโอ้โหหนักมาก
ช่วงแรกแม่บอกแม่ก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่พอไปหาหมอเนี่ยพาลูกไปหาหมอหมอบอก
อันนี้ไม่ใช่แบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามปกติแล้วนะ
มันผิดปกติแล้วจนกระทั่งนี้ฮะฝึกไปฝึกไปหนักถึงขั้นแบบค่ะ
ต้องเข้าโรงพยาบาลหามันเข้าโรงพยาบาลเลย
อีกคนนึงบอกว่าเริ่มมีอาการเจ็บป่วยเจ็บหนัก
หลังจากไปฝึกรอดอห้าวัน ห้าวันเอง
ฝึกกลับมาแรกเนี่ยปัสสาวะออกมาสีเข้มเลย
พอกินน้ำเข้าไปเออมันก็หายเป็นปกติ
เพราะว่าคือน้ำน้อยไงใช่ไหมปัสสาวะเข้มเลย
มาอีกวันหนึ่งหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ต้องแอดมิตรโรงพยาบาล
หมอบอกกล้ามเนื้อสลาย

ต้องให้น้ำเกลือต้องกินยาต้องแอดมิตร
มีทหารนายหนึ่งนะครับเปิดเผยว่าปกติในปีที่ผ่านมา
นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีหนึ่งต้องตรวจสอบร่างกาย
เกี่ยวกับความพร้อมในการรับการฝึก
แต่ในช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงระบาดของโควิด
ก็เลยยกเลิกการตรวจสอบร่างกายไปแล้วก็กลับมาฝึกกันอีกครั้งหนึ่ง
อาจเป็นไปได้ที่เป็นสาเหตุทำให้น้องเนี่ยเด็กเนี่ยไม่พร้อม
ร่างกายไม่พร้อมแล้วพอไปถูกฝึกหนักทีนี้ก็สุดเลย
คุณพ่อคุณแม่นะฮะที่พาลูกมาโรงพยาบาลนะฮะอย่างคุณพ่อคนหนึ่งนะครับ

คือแรกลูกชายมาฝึกรอดอนะเข้ารับการฝึกเนี่ย
ผ่านไปแค่สามวันลูกไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยนะฮะ
พามาโรงพยาบาลตั้งแต่เช้ายี่สิบเก้าพฤศจิกายน
ปวดท้องปัสสาวะไม่ออกปัสสาวะก็สีเข้ม
ขาเท้านี่เกร็งไปหมดหมอบอกเป็นภาวะไตวายเฉียบพลัน
ฟอกไตมาสองครั้งแล้วแต่อาการยังไม่ดีขึ้น
กินอะไรเข้าไปก็อาเจียนออกมาหมด
แล้วก็ฉี่ฉี่ไม่ออก ฉี่ ฉี่สีเข้มมาก
ก็กล้ามเนื้อเกร็งแขนขาเกร็งมาก
ก็เลยพาไปโรงพยาบาลนะ หมอบอกว่าเป็นไตไตวายเฉียบพลัน
ตอนนี้ก็ กำลัง ไปอยู่
อันนี้ครั้งที่สองแล้ว เมื่อวานครั้งนึงยังยังไม่ดีขึ้นเลย ค่ะ
ถ้าลูกผมไปเรียนรอดอแล้วเจออย่างนี้ผมก็ร้องไห้นะใช่ไหมดูคุณพ่อเนี่ยเห็นไหมฮะ
เรียนรอดอก็เพื่อความแข็งแกร่งของร่างกาย
ความมีระเบียบวินัยความเข้มแข็งอดทน
แต่มันไม่ใช่ว่าหนักขนาดแบบไตวายกล้ามเนื้อสลาย
อย่างเงี้ยคือฝึกจนแบบกลางแดดจนแบบไม่ให้กินน้องกินน้ำ

ผู้ปกครองอีกคนนึงนะครับบอกว่า เท่าที่ได้ข้อมูลเนี่ยลูกบอกว่ามาเรียนรอดอนะ
พอทำผิดจะถูกลงโทษเป็นกลุ่มใหญ่และลงโทษหนักด้วย
บางคนร่างกายไม่พร้อมก็ต้องทำไม่ไหวก็ต้องทำจนฟุบไปเลย
อย่างลูกชายเนี่ยถึงขั้นแบบฟุบอยู่ในเต็นต์เลย
แล้วพอต้องแบบหามเข้าเต็นต์เนี่ยนะแทนที่ครูฝึกหรือว่าทางสถานที่ฝึก
โทรแจ้งผู้ปกครอง กลายเป็นว่าลูกอะต้องโทรมาบอกให้พ่อกับแม่มารับไปโรงพยาบาลเอง
บางคนบอกโอ้โห มันเกิดแบบนี้ขึ้นได้ยังไงอะ
คือลูกอยากเรียนรอดอเราก็ให้ไปเราก็ดีใจนะ
ลูกจะไปเป็นนักศึกษาวิชาทหาร
คือมาเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นเนี่ยพ่อกับแม่บอกโอ้โห เจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน พอตรวจเช็คปุ๊บเจอ

คือฝึกไปก็ต้องวิเคราะห์ไปว่าเด็กมีอาการแบบไหนแบบไหน

ไม่ใช่ฝึกด้วยความเอาใจของผู้ฝึก ลูกก็อยากไปฝึกก็โอเคแม่บอกก็ไป เพราะว่าในการฝึกเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ลูกอยากไปเราก็ให้ไป แต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้บอกตรงว่า คนเป็นแม่หัวอกคนเป็นแม่ก็เจ็บ เป็นศูนย์ฝึกรอดอที่จังหวัด
นราธิวาสนะครับทุกผู้ชมครับเกิดขึ้นกับเด็กเรียนรอดอชั้นปีหนึ่งนะฮะ
เรื่องนี้นะครับทางหน่วยงานทหารในพื้นที่ทราบเรื่องแล้วนะครับพลโทสัน
ติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่สั่งให้ไป
ตรวจสอบหาข้อมูลหาข้อเท็จจริงหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นโดยมอบหมายให้พลตรีภัยศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่สี่
ไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็ให้ไปเยี่ยมนักศึกษารอดอที่เกิดอาการเจ็บป่วย

ตอนนี้บางคนก็เริ่มมีอาการดีขึ้นนะฮะจากสิบเจ็ดคนเนี่ยมีแปดคนที่ยังหนักอยู่
สลับสับเปลี่ยนกันไปฟอกไตเข้าคิวกันฟอกไตเลยอะ
ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งถึงจะออกจากโรงพยาบาลได้นะครับ
จากการตรวจสอบพบว่านักศึกษาวิชาทหารได้รับการ พักจากการฝึก น้อยเกินไป
จนร่างกายอ่อนเพลีย ได้รับการอนุญาตให้ดื่มน้ำน้อยเกินไป
จนเป็นทำให้จนทำให้เป็นปัจจัยในการเกิดอาการไตวายเฉียบพลัน
ส่วนครูฝึกรอดอตอนนี้ถูกสั่งตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว
ขณะเดียวกันทางหน่วยงานทหารในพื้นที่นะครับ
ทางกองทัพภาคที่สี่บอกว่าจะนำเรื่องนี้ไปแก้ไขปรับปรุง
ไม่ให้มีเหตุการณ์ซ้ำรอยเกิดขึ้นอีก
คือต้องไปดูเรื่องของครูฝึกหรือว่าหลักสูตรในการฝึกในพื้นที่แล้วว่าเออมันเป็นยังไง ใช่ค่ะ